ในวันเด็กนะครับหลายที่เขาจัดกิจกรรมให้กับน้องหนู

ที่นี่ก็เหมือนกันที่จังหวัดชัยนาธ
เขาจัดเวทีให้น้องหนูได้เสริงกันเต็มที่
เสริงได้เสริงดีมีรางวัลให้ด้วยนะ
เชิญเธอราอย่าทำเชิญ เออเออเออเอา
อย่านะอย่าอย่าอย่าเหยียบเท้ากันนะ เออน้องคนนี้เขาเซิร์งจริงไหมคะคุณ
เขาเสิร์งหรือเขาสั่นคะดิฉันไม่แน่ใจ
ไปโดนอะไรมาล่ะลูก
ย
เต้นกันมันระเบิดเถิดเทิงจริง
เด็กยุคนี้ใส่ใจการเต้นจริง

ที่วัดพระบรมมหาธาตุ

วรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธครับ

แบบเต็มจุกให้กับน้องเขา

เอวบิดเอวเบี้ยวไปแล้วมั้ง
แต่นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ
ที่จัดขึ้นที่งานนี้
คือการโชว์สเต็ปเต้นกันแข่งกันเสิร์งกันให้เต็มที่
แล้วใครชนะเลิศก็รับไปเลยจักรยานและพัดลม
ยานวดก็ดีเหมือนกันแต่ที่เห็นน่ะโอ้โหแต่ละคนนะ
นี่ลีลาของสองคนนี้เขาก็ไม่ยอม รุ่นเล็กก็ก็ขอแบบน่ารักนี่รุ่นเล็ก
โอ้โหสายย่อดิฉันชอบน้องเสื้อแดงคนนี้มากเลย
นั่นน่ะสิคือผมบอกเลยนะ
ถ้าผมเต้นตามน้องเขาแล้วเดินไปตามท้องที่ถนนทั่วไป
ผมคงเดินไม่พ้นปากซอยหรอกครับ

น่าจะโดนคนแถวนั้นกระทืบเอาครับ
แต่น้องเขาน่ารักไงคุณเขายังเป็นเด็กอยู่
ทำได้ผู้ใหญ่ทำไม่รู้จะดีไม่ดี
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเต้นแบบนี้ต้องมีเพลงประกอบให้
ผมเลยจัดเพลงนี้ให้น้องเข้าไปเลยครับ
โยกเข้าไปให้มันหลุดโลกเออโยกโยกโยกโยกเข้าไปให้มันหลุด ค่ะ แต่คุณน่ะ เอาจริงๆนะ เด็กทำน่ารัก น่า
เกลียดน่าเกลียด น้องๆเขามีความกล้าแสดงออกไง จริงๆ คุณก็กล้าแสดงออก ผมก็กล้าเนาะ กล้าทำให้คุณผู้ชมดูเนาะ คุณเห็นไหมคือเด็กๆน้องๆอะเขามีความกล้าแสดงออก ยังจะกล้า ทำต่อนั่นน่ะสิดูจากไหนมานี่รุ่น ท่าอะไรอยาก รู้จริงๆไปจำมาจากไหนมา
เอาจริงนะเด็กทำน่ารักน่าเกียบน่าเกียบค่ะแต่คุณน่ะ
อย่างนี้น้องเขาเต้นในพื้นที่ที่เขาจัดให้แสดงออกอันนี้มันเป็นพื้นที่ที่ถูกที่ถูกทางนะก็คือเป็นเรื่องราวดีๆอย่างเช่นเด็กน้องที่ชื่นชอบในการเต้นการรำอย่างนี้
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเขาก็ส่งเสริมสนับสนุน